เจพุทธว่าเครียดและน้อยใจที่ถูกมองว่าทำศัลยกรรมทั้งหน้า มันก็เป็น
แค่ไปแก้ตาที่มันคลายตัวเพราะว่าพอเย็บไว้เนี่ย
เวลาไขมันมันกลับมามันก็เด้งกลับ

โดนแซวว่าไปอัพหน้ามาใหม่หลังจากไปเที่ยวเกาหลีมาหน้าตาก็เปลี่ยนไป
ถูกมาว่าไปขึ้นเขียงอัพหน้าใหญ่โต
เขาก็เลยน้อยใจตรงนี้ว่าเขาไม่ได้ไปทำอะไรใหญ่โตขนาดนั้น
ไม่ใช่เป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าพี่เหมียวก่อนหน้านี้นักข่าวหรือใครๆพยายามไปถามพุทธ ว่าทำหรือเปล่าพุทธเขาจะปฏิเสธตลอดใช่ไหมว่าเขาไม่เคยทำศัลยกรรมบน ใบหน้าเลย ทำอะไรมา เขา บอกว่าเขา ทำนะ ถ้าพี่จำถ้าพี่ จำได้บอก เขาทำ เขาทำ ตลอด เขาบอ กว่าเขาทำตลอดคือแต่ทำมาได้แล้วอย่างมันออกมาดีอย่างนี้ก็โอ เคแต่ก็คือเขาทำทีเดียวจบเขาไปเกาหลีเขาไม่ได้จมูกสิบเออในลูกเธออยู่ ใช่ อ๋อ
ฉันไม่กล้าด่าเยอะเออ คือเขาทำปุ๊บเนี่ยเขาถลกทีเดียวจบ นึกออกป่ะ เขาไม่ถลก
เชื่อเราเห็นพัฒนาการเขามาตลอด
พี่มันเป็นคนที่แบบว่าการะแมทางด้านวินัยของผู้หญิงแล้วเนี่ย พุทธเนี่ยนะ อืม ออกกำลังดีดีเนาะ เห็นไหม เขาต้องวิ่งวันละหกกิโล วิ่งปุ๊บแล้วหน้ามันเข้าไหมหุ่นพุทธนี่คือมันแบบดีเมื่อหุ่นดีทุกอย่างมัน
ถึงไปเห็นหุ่นเห็นอะไร เขาถอดในละคร ฉันกอดตลอด ฉันต้องแบบเป็น therapist ของฉันที่แบบว่าเช้าๆมาในการที่แบบฉันเจอหน้าน้องพุทธตั้งแต่ตอนสมัย therapist
แบบว่า ท่านผู้ชม อืมแล้วยังไงพอมดดำเจอหน้าน้องพุทธเสร็จมดดำทำอะไรต่อ ฉันสามารถทำงานได้ทั้งวันอีกสี่ห้าแล้ววันแบบทำรายการได้ตลอดเมื่อก่อนแต่ทุกวันนี้คงไม่ได้แล้วล่ะเพราะเขาไปไกลแล้วเขาก็อะมันจะไปกอดกอดหอมหอมเหมือน
ก่อนคงไม่ได้แล้วหรอมั้ง ฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อไม่ต้องมาทำหน้าทำตาฉันไม่เชื่อฉันไม่เชื่อแม้แต่คำเดียวที่เธอพูดออกมา ไปทำตามาเสร็จแล้วอยู่ช่วงต้องยอมรับว่าน้องตาตกคือตาเนี่ยต่อให้คุณไปทำมายังไงมันก็ตกพี่ ถ้าเดิมเป็นคนตา
อูมๆปูดๆเนี่ยนะคะเพราะไขมันก็จะกลับมาขังที่เดิม ทีนี้เขาก็เลยไปไป
ทำให้มันยกกลับไปเหมือนอย่างเดิมปุ๊บพอกลับมาคนก็บอกว่าทำไปขึ้น
เขียงมาแล้วปิดบังเขาก็เลยน้อยใจแล้วก็บอกว่า เขา
จะห้ามความคิดใครก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจะไม่ขอชี้แจงเรื่องการทำศัลยกรรมใด ๆ อีกแล้วจบ แล้วเขาเป็นคนอนุญาตให้เผยแพร่รูปพวกนี้เองเห็นไหมเขาไม่ได้แอบถ่าย
ไม่ได้เป็นรูปที่แอบถ่ายมา เป็นรูปที่พุทธถ่ายกับหมอถ่ายที่คลินิก ก็เป็นคนอนุญาตให้ถ่ายด้วย เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้ปิดบังอะไรอันนี้
คือจากทางพุทธนะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ไม่ต้องไปจี้เขาขนาดนั้นก็ได้เนอะไอ้

ก็เห็น เขาก็ เขาก็ทำแล้วก็บอกเหมือนคนที่ทำในอาชีพการแสดงดิฉันว่าเป็นเรื่องธรรมดาจริงนะ
หนูเป็นคนที่ทำหนูก็ยอมรับว่าทำนะพี่

ตาแกกรีดป่ะ ตาก็ทำหมด ตาทำค่ะ อะไร

ใครทำศัลยกรรมแล้วยอมรับโดนด่า โดนด่าว่า แรงนะ เป็นเรื่องใหญ่แต่หนูเนี่ย ยอมรับตั้งแต่วัน แรกที่หนูทำ แล้ว เป็นเรื่อง ใหญ่ เออ กลายเป็นอย่างนั้นไป อ๋อใช่ใช่ใช่

ให้พี่หนิงออกมามาพูดหน่อยอย่างเงี้ย ทุกคนจะเป็น บอกมาแล้วหน้าเหมือนน้องพุทธก็โอเคไหมอะ ใช่ไหมล่ะเรียง

ที่หนิงไม่พาไปทำกับตอนที่ทำแล้วมาเทียบกันให้ดูหน่อยไหม อุ้ยอันนี้สืบจาก